ไปดูผลงานของนักวอเล็กบอลสาวไทยกันก่อนนะครับ
เธอนั้นไม่ได้เสียขวัญกันเลยครับ
วันนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและตบได้อย่างเด็ดขาดนะครับ
การแข่งขันวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก รอบคัดเลือกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมชาติไทยครับลงสนามเป็นนัดที่ห้านะครับ

แล้วก็เปิดบอลแรกได้อย่างยอดเยี่ยม

ก็เล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียว
ก่อนที่สาวไทยครับจะเอาชนะไปได้แบบสบายมือนะครับสามต่อศูนย์เซต ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบ

หลังจากจบเกมนะครับปลื้มจิตถิ่นขาวกัปตันทีมและอัชรพรคงยศ
ทำคะแนนสูงสุดของไทยในเกมนี้ที่สิบสามแต้ม
เชื่อว่าอีกสองนัดที่เหลือหากเก็บชัยชนะได้ก็จะมีโอกาสไปเล่นโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่บราซิลครับ
ดีใจที่เก็บชัยชนะได้ในวันนี้ค่ะ

เต็มที่ค่ะ เรื่องเรื่องของแมตช์เมื่อเมื่อวานก็
คือเมื่อวานเรื่องอดีตเราก็พยายาม

ทุกคนทุกคนก็คิดแบบมี
พลังบวก เราแพ้วันนั้นก็
จะเป็นผลดีให้ให้ทีมเรามีความ

มากขึ้น เราก็เลยมาคุย
กันก็พยายามให้กำลังใจลูกทีมพยายามให้กำลัง
ใจน้องๆว่าเออไม่เป็นไร ในเมื่อ
เราเรายอมรับผล ในเมื่อเรา
เหลืออีกสามแมทที่เหลือ
เราก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ก็
ทุกคนก็คิดแบบมีพลังบวก

เกมพรุ่งนี้เราก็พยายามเต็มที่ค่ะแล้วก็พยายามดูไปแมตช์ต่อแมตช์
ว่าผลจะเป็นยังไง พวกเราก็ขอสู้เต็มที่ค่ะ นี้เราก็สามารถเก็บชัยชนะได้ค่ะ ก็ดีใจที่เราสามารถเก็บสามแต้มได้ แต่ยังมีอีกสองแมตช์สำคัญค่ะ เพราะถ้าเกิดเราเก็บได้ก็มีเราก็จะมีโอกาสมากขึ้น
ขณะที่โค้ชออสนะครับเกียรติพงศ์รัชตะเกรงไกร
หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ขอบคุณแฟนวอเล็กบอลชาวไทยนะครับ
ที่ยังอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอด

ในวันพรุ่งนี้นะครับได้สั่งให้ลูกทีมนั้น

อกจากนี้ยังมีคนก็คือคนนี้เลยครับ
คิมยอนคยองซึ่งเป็นผู้เล่นมหัศจรรย์ของทีมเกาหลีใต้

แถมยังสามารถพลิกเกมได้ทุกเมื่ออีกด้วยครับ

ที่เราผ่านสิ่งที่ยากๆมาในสองวันนี้
สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยยังมีวันนี้ได้

ต้องขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน
แล้วก็ประชาชนทุกคนที่ให้กำลังใจเราอย่าง มากมายนะครับ
มันเป็นพลังที่มหัศจรรย์เป็นพลังที่วิเศษ
ที่ทุกคนเนี่ย ได้มีแรงใจที่จะต่อสู้แข่งขันในวันนี้

ถือว่าเป็นเกมที่หนักแล้วก็เกมที่ยิ่งใหญ่

เราคงจะต้องเอ่อ รอบคอบแล้วก็ละเอียดอ่อนในทุกๆเรื่องนะครับ

เรื่องของเทคนิคแล้วก็แผนการแข่งขันนะครับ
เกาหลีเนี่ยนะเป็นทีมที่น่ากลัวนะครับ
เพราะว่ามีการเสิร์ฟที่หลากหลายแล้วก็รุนแรง
มียุทธวิธีในการเสิร์ฟเนี่ยเยอะนะครับ
เราต้องให้นักกีฬาของเรานี่ตื่นตัวในการที่จะรับเสิร์ฟให้ดี
คิมนะครับเป็นผู้เล่นที่อันดับต้นของโลกเลย
เป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์แล้วก็ ทำคะแนนสูงสุดเลยนะครับ
แล้วก็เราคงจะต้องเตรียมตัวให้ดี
คือให้คิมเขาเนี่ย ได้มีโอกาสเล่นได้น้อยที่สุด
มาดูโอกาสในการเข้ารอบของไทยกันหน่อยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยไทยลงไปแล้วห้านัดนะครับ
ชนะสองแพ้สามมีเจ็ดคะแนนครับ
อยู่อันดับที่ห้านะครับก็ถือว่ายังคงได้ลุ้นที่จะ
ส่วนตอนนี้อันดับที่อยู่เหนือกับเราก็มีเนเทอร์แลนด์นะครับ
ที่ตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางส่วนอันดับสองเกาหลีใต้
อันดับสามอิตาลีอันดับสี่ญี่ปุ่นนะครับ
วันนี้ก็เก็บเพิ่มได้อีกนะครับสำหรับญี่ปุ่น
หลังจากเอาชนะโดมินิกันไปสามต่อศูนย์เซต
ก็มี สิบเอ็ด แต้มถ้าหากอัปเดตล่าสุดนะครับ

ไทยก็มีลุ้นที่จะติดหนึ่งในสามอันดับแรก
ที่จะไปเล่นต่อที่บราซิลนะครับ
สำหรับหนึ่งทีมที่ดีที่สุดของทวีปเอเชีย
เหนือจากสามอันดับแรกให้ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ
โปรแกรมนัดตัดถัดไปนะครับของทีมชาติไทย
ลงสนามพบกับเกาหลีใต้ทีมอันดับสองของตารางในขณะนี้นะครับ
ในวันพรุ่งนี้เวลาแปดนาฬิกาตามเวลาของไทยครับ
แล้วจากนั้นไปลุ้นกันต่อครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ที่ไทยนั้นจะพบกับเปรูในเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แจ้งถึงโปรแกรมคู่แข่งเราหน่อยนะครับอย่างญี่ปุ่นญี่ปุ่น
วันพรุ่งนี้จะพบกับอิตาลีทีมอันดับสามนะครับ
ส่วนเกมสุดท้ายของญี่ปุ่นจะเจอกับเนเทอร์แลนด
ทีมอันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้เพราะฉะนั้นคู่แข่งสำคัญของเราอย่างญี่ปุ่น
ก็ถือว่างานยากเหมือนกันนะครับ